กลับมาแล้วนะคะ ความสนุกในช่วงนี้ยังไม่หมดค่ะ เพราะว่าช่วงที่แล้วเนี่ยนะคะ พี่แจ็คเขาได้พาเราไปชิมเมนูเด็ดๆนะเธอ โอ้โห อิ่มท้องกันไปแล้ว
เดี๋ยวเราตามพี่แจ็คไปทัวร์กันต่อเลยนะคะกับช่วงพ่อ บ้าน ละลาพ่อ บ้านละ
เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เรานี่นะฮะไปทานอาหารข้าวหวานสุดอร่อยเนี่ยอิ่มท้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมถึงเวลาครับที่เราเนี่ยจะต้องมาสำรวจห้องพักที่นี่สักหน่อยครับเห็นเขาบอกว่าลูกค้าทุกคนเนี่ยนะฮะที่เคยมาพักแล้วเนี่ยต้องกลับมาใช้บริการใหม่ด้วยความประทับใจนั่นเองครับผมแล้วก็ราคาเนี่ยก็ไม่แพงด้วยนะฮะแล้วอย่างหนึ่งเนี่ยก็อยู่ย่านใจกลางเมืองแบบนี้ราคาไม่
แพงแบบนี้ ห้องพักจะสวยงามขนาดไหน ไปชมกันเลย รออะไรกันอยู่ ตามมา แล้ว
มาแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่แหละฮะที่ผมบอกไว้ตั้งแต่เมื่อสักครู่นี้ครับจะพามาชมห้องครับและนี่ก็คือห้องที่เขาเรียกว่า
Deluxe Room นั่นเองนะครับผมดูจากการตกแต่งครับเป็นสไตล์แบบ clean clean โล่งๆโปร่งๆเป็นแบบว่าเป็นอิฐขาวอะไรอย่างนี้
สนนราคาหนึ่งคืนนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมมีสองเตียงใหญ่แบบนี้ฮะเหมาะสำหรับเพื่อนที่มากันเป็นกลุ่มเป็นก๊วนเนี่ยนะครับผมนะฮะ
ก็สามารถมาใช้บริการห้องนี้ได้แบบไม่อึดอัดเลยทีเดียวเชียวครับผม หนึ่งห้องผ่านไปครับเหลืออีกหนึ่งห้องซึ่งเป็นไฮไลท์ของโฮสเทลที่นี่ครับนั่นก็คือห้องแบบ sea view ครับผมอยู่ชั้นเจ็ดตรงนู้นเนี่ยนะฮะด้านบนเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปชมครับว่าบรรยากาศในห้องเนี่ยจะโรแมนติกแค่ไหนเหมาะสำหรับคู่รักสองคนครับผมไปชม

เมื่อกี๊
เอา
ละครับผมตอนนี้เนี่ยนะฮะก็หมดเวลาลงแล้วครับ

ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปุ้ยรีบเหรอ รอให้จบรายการก่อนรู้ว่าอยากไปหาพี่แจ็คแล้วใจเย็น รีบสิ
เดี๋ยวฉันจะไปเพราะที่พักมันน่ารัก

แต่วันนี้เวลาเราสองคนหมดลงแล้วนะคะ สามารถติดตามชมเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ